มาดูต่อกันที่หนุ่มคนนี้กันหน่อยดีกว่านะคะ
หลังจากที่เลิกรากันไปชัดเจนแล้วนะคะ
กับอดีตภรรยาน้องนิวเคลียร์หันศานั่นเองนะคะ
ความสัมพันธ์ในชีวิตคู่สามีภรรยาเนี่ยจบลงไปแล้ว
แต่ว่าสถานะการเป็นคุณพ่อคุณแม่ของน้องไทก้าเนี่ยยังต้องอยู่ต่อไป
แล้วก็พี่เพชรจ้าบอกเลยว่ายอมรับนะว่าต้องปรับตัวไม่น้อยเหมือนกัน
เมื่อวานนี้ค่ะพี่เพชจ้าออกมาเปิดใจครั้งแรกเลยนะคะหลังจากที่แยกทางกันกับนิวเคลียร์
บอกเลยว่านี่คือทางลงของชีวิตคู่ที่สวยงามที่สุดแล้วล่ะจบแบบนี้ดีกว่า
แล้วก็ยังทำให้ความสัมพันธ์ของตัวเองและนิวเคลียร์ไปต่อกันได้
ยังคงทำหน้าที่พ่อและแม่ของน้องไทก้าให้ดีที่สุดต่อไปค่ะ
ส่วนสาเหตุเจ้าตัวก็ยอมรับนะคะว่าจนถึงจุดนี้เขาเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
แต่ก็คิดว่ามันคือปกติของชีวิตคู่แหละแล้วก็ยอมรับด้วยว่าหลังจากนี้
ตั้งใจว่าจะไม่มีแบบเป็นชีวิตคู่หรือคู่ชีวิตต่อไปจากนี้แล้วนะ
ไม่เอาแล้วแต่ถ้าถามว่าจะเข็ดขยาดจนปิดหัวใจเลยไหม
พี่เพชรจ้าพูดแค่นี้ค่ะบอกว่ากูกลับมาแล้ว
สาเหตุเนี่ยมันไม่มีเลยพี่ก็เคยบอกไปแล้วนะ
แต่ถ้าอธิบายให้แบบเข้าใจง่ายจริงมันแทบไม่มีคำตอบเลย
คือมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเจ้าชู้นะครับ
แต่ว่าตอนนี้คือโสดแล้ว
ผมมีคอนเซ็ปต์เลยคือกูกลับมาแล้ว

มีโอกาสแล้ว ก็เอาให้มันเต็มที่ไปเลย

แต่หมายถึงว่าแบบกลับมาสู่วงการแล้ว
ชีวิตคู่มันยากยากนะ
มันยากมันไม่หมูเหมือนที่เราเคยเข้าใจว่าไม่เข็ดนะ
เพราะว่า น้องนิวเขาก็เป็นแบบผู้หญิงที่น่ารักที่สุด

แล้วก็เป็นแม่ที่ดีที่สุด

เราจัวใครมาสักคนหนึ่งแล้วจะอยู่กันแบบ

เขาอยากจะทำรายการยูทูป

ตอนที่แบบว่าเป็นพ่อบ้านแบบโสดทำอะไรกันบ้าง
ก็จะได้แบบกลับมาใช้ชีวิตแบบสนุกสนานมากขึ้น

มาต่อกันที่คู่นี้ไม่มีอะไรต้องเคลียร์นะคะ
เพราะว่าพี่รถเมย์กับสามีเนี่ยหวานกันมากจริง
โมเมนต์การฉลองครบรอบงานแต่งกันไปนะ

ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสถานที่จัดงานแต่งนั่นเอง

ชีวิตคู่ตอนนี้ไปได้ดีไปได้สวยน่ารักเนาะ

พี่รถเมย์ตั้งใจจะแพลนเอาไว้ปีหน้าค่ะ

แล้วก็สามีรวมไปถึงผู้ใหญ่รอบตัวเนี่ยนะคะ
บอกว่าอยากให้มีแล้วแต่ก็ยอมรับเลยว่าอุปสรรคสำคัญคืออะไร

กลัวว่าถ้าเกิดว่าท้องขึ้นมาในช่วงโควิดแบบนี้จะเป็นยังไงนะครับ
ลังเลกับเรื่องนี้นะคะไปฟังพี่รถเมย์กันหน่อยค่ะ
จริงแพลนเอาไว้ว่าเป็นปีหน้านะคะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบ
จะมีได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมีญาติรถเมย์แบบติดโควิดตอนที่ท้อง
มันดูแบบโอ้โห ทุลักทุเลมากเลยช่วงก่อนหน้านี้ค่ะ
คือในปีนี้จริงปีนี้เป็นแบบนั้นค่ะ
เพราะเราไม่ตัดสินใจว่าเราจะมีน้องในปีนี้ด้วยเหตุผล
เพราะเรื่องโควิดเรากลัวปีนี้สามสิบหกแล้วอะคือถ้าช้าไปมากกว่านี้
มันก็อาจจะ ค่อนข้างอันตรายแต่ก็ภาวนาว่าทุกอย่างจะดีขึ้น

ขอให้ปลอดภัยทุกอย่างนะคะแล้วก็ให้สมดั่งใจตามที่คิดเอาไว้เป๊ะเลย